สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ อืม
ดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่นะคะ ห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด ผู้โชคดี
เธอเดี๋ยวนี้เธอพัฒนาไปขนาดนี้เหรอ ไม่ใช่อะไรรู้ป่ะ
เร็วมากนะเพราะว่าเพิ่งออกมาตอน สี่โมง่ นี่คือเลขทุกอันเรียงครบใช โอ้โอ
ที่ขายเรียงเบอร์เร็วหนูอีก เลขออกตอนสี่โมงปั๊บ
คนรอขายเต็มสี่แยกเลยแม่ มี แม่ เรียง เบอร์ยังมีอยู่เหรอ แอง จี้มันไม่มีขายแล้วมั้งเดี๋ยวนี้เร็วเนาะ
มีมีมีมียังมีอยู่เนอะแต่เร็วจริงค่ะ
นะฮะเราติดตามกันที่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดนะนี่แล้วก็มีเลขทั้งหลายคุณถูกกันไหม
เช็คสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหรือยังแต่แน่นอนมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้น
แต่มันไปออกอยู่ข้างหน้าไงแม่ เลขหน้าสามตัวเนี่ยหกหกสี่หนึ่งเก้าห้า
ค่ะ เลขท้ายสามตัวเนี่ยห้าสองสามสามเจ็ดเจ็ด
เลขท้ายสองตัว เฮ้ยตรงตามเป้าอะ มีเลขท้ายสองตัวด้วยเหรอ
แปดศูนย์ ใช่แปดศูนย์ เขาก็บอกว่าตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอะเม เลขสองตัว
เลขแปดจะมาเยอะเพราะเป็นปีนี้เป็นปีราหูปียักษ์ อ๋อต้องมีเลขแปดมา
ถูกต้องฮะเลขแปดมาครับผม นะฮะ นะ ฮะวันนี้สลับหน้าที่กัน
ใช่ครับ ครับผมตามคุณมดดำ เดี๋ยวหลังเคารพธงชาติคุณค่อยขึ้นมา
เลยฮะเจ้าของรายการ ไม่ค่ะบริพันธ์อะสลับกัน
นะครับอ้าวคุณแองจี้ ฮะ เอาแม่ก็เล่าสิหนูได้
สลับถูกไหมเขาได้จับหน้าแม่ก่อนไง เมื่อวานเนี้ย
มีข่าวข่าวหนึ่งเขาบอกคนเราทุกวันนี้มันไม่กลัวแล้วล่ะ
ไม่กลัวที่จะแบบว่ากลัวบาปกลัวกรรม

คือสารย่านาคถ้าคุณรู้แล้วเนี่ย

เอาสอยทองเวลาได้ถูกเลขถูกเบอร์เนี่ย

ทองจริงน้องเส้นละบาทบ้างห้าบาทบ้าง
พี่เคยไปตอนไปถ่ายรายการอะ

ขายที่ได้เขาบอกส่วนใหญ่เป็นคนที่อยู่ในระแวกนั้นน่ะ

เมื่อก่อนเนี่ยคนจะรู้ว่าเฮียน

ญานาคไปตาม คราวเนี้ย

มันเป็นสิ่งที่เอาไปขายได้เลยอะ ครับผม

โอ้โหห้าบาทก็ต่อเกือบสาม

ที่แม่ย่านาควัดมหาบุตรเนี่ย

คนจะเยอะต้องยอมรับ
ตั้งแต่เรายังเด็กเรียนชั้นปปฐมจนถึงแบบทำมาหากินจนหนูมีลูกแล้วอะ
ตำนานแม่นาคคนเขาเล่ามาตลอด
ใช่ถ้าย่านาคไปนี่ก็คือหนึ่งขอเรื่องการทำหนัง
สองก็คือขอหวยสามก็คือทหารเกณฑ์ทหาร
ความรักไม่ได้ใช่ไหม ไม่แต่แปลก ความรักไม่ได้ครับ เออคุณไม่ไปขอเรื่อง
ไทยรัฐก็จัดอันดับมาเราคิดว่าขอเรื่องความรักไม่ได้

เวิร์คพอยต์ทำนี้ก็ดังเห็นไหมเขาขนาดเขาดัดดัดแปลง
เกี่ยวกับแม่นาคอะดังหมด
ตั้งแต่สมัยคุณอุ๋ยนทรงนนทรีย์อะไรเนี่ยทำนี่ก็โอ้โหถือว่าดังพอสมควร
ฮะแต่ทุกวันนี้เมื่อก่อนบอกโอ้โหย่านาคเฮียนเหลือเกินย่านาคมาปรากฏตัว
แต่คราวนี้ คนกลัวแต่เขาแปลกว่าจับได้ทันทีนะครับ
คือวันนี้พันธุ์ตำรวจโทสลิดสิทธิ์ณศรีรองผู้กำกับสอบสวนสนพระโขนง
เนี่ยเขาเปิดเผยว่าช่วงคืนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ย
ตำรวจสอนอพระขนงเนี่ยเขารับแจ้งเหตุ
คนร้ายรักทรัพย์เป็นสร้อยทองของแม่ย่านาคหรือว่าย่านาคเนี่ยนะฮะที่วัดมหาบุตรเนี่ย
ขนาดนั้นก็มีคนเดินทางเข้าไปสการะบูชาเยอะ
ครับ ช่วงชุลมุน ไง อืม คนก็เยอะด้วยนะ ไล่ไปตอน นั้นอีกอะ
เพราะหวยออกวันที่สิบหกไง สิบห้า ค่ะสิบห้าคนจะเยอะ
รู้สึกสารจะเปิดถึงดึกด้วยหรือเปล่าไม่รู้พี่ไม่แน่ใจ

ถ้าสมมุติเป็นวันก่อนหวยออกอะ เขาจะปิดดึก แต่ถ้าวันธรรมดาจะปิดเร็ว อ่าใช่ อ่าใช่ปิดเร็ว
ซึ่งวัดเนี่ยเปิดให้เข้ามาร่วมทำบุญกันทั้งคืน
ซึ่งเป็นทองเคที่ไปถวายเมื่อไม่กี่วันมาก่อนหน้านี้ ครับ

เขามักจะเข้ามาทำบุญเป็นประจำนี่แหละ
จึงไม่ติดใจเอาเรื่องก็ไปถอนแจ้งความ
ซึ่งคนปกติเนี่ยคงไม่ขโมยทรัพย์สินต่อหน้าสาธารณะ
คนเยอะเนื่องจากเป็นวันก่อนหวยออกไง

ใครจะไปขโมยสร้อยต่อหน้าต่อตาคน

เมืองต้นเนี่ยตรวจสอบประวัติผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ารับการรักษาอาการทางจิตจริงฮะ
ตอนนี้ก็ยังคุมขังเอาไว้
เพื่อรอให้ญาติเนี่ยพาตัวไปรักษา
เรื่องนี้เป็นปัญหาการทำงานของเจ้าหน้าที่
เนื่องจากทางญาติเนี่ยไม่แสดงตัว ตำรวจต้องเป็นคนพาผู้ป่วยเนี่ยไปยังโรงพยาบาลเอง
สติเขาดีป่ะครับเป็นสมประกอบไหม
มันเหมือนเมาอะครับ
เคยเห็นผู้ชายคนนี้มามาประมาณกี่รอบแล้วหรือนี่รอบแรกครับ
ผมเพิ่งเห็นครับเพิ่งเห็นรอบรอบแรกปกติเขาเขาก็บอกว่าเขามาประจำ
หลังจากกระชากเสร็จเขาทำทำยังไง?
เขาก็ไม่ยอมรับครับตอนแรกเขาบอกให้พ้นตัวเลย
เราก็เป็นผู้ชายมีแต่ผู้ชายก็ไม่กล้าค้น
พอดีเขามีคนที่มาไหว้ครับเขาเป็นผู้หญิงเขาโอนให้
ที่กางเกงใน นี่ก็เป็นเสียงของคนที่ดูแลศาลเขาบอก ซึ่ง
จริงแล้วตอนแรกเราคิดว่าเป็นทองห้าบาทจริง
อย่างที่บอกข่าวออกไปเนี่ยโอ้โหคนเราไม่ปรากฏมันมีทั้งทองจริงทองปลอมผสมกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่ทั้ง ทองเคใช่ไหม แต่ก็บอกทองเค ใช่ครับทองเคก็จะราคาลงมาหน่อย นะฮะ ถูกไหมคะก็คือจำนวนเค
ทองจริงเคยมีคนไปถวายเป็นสิบสิบบาทก็มีนะ เขาบอกว่ารูปวาดอะรูปวาดย่านาคอะทุกรูปมีตำนาน แต่ทุกวันนี้เขาต้องเก็บไว้ในห้องหมดเลย ก็มีก็มี เอาเหรอ
จริงก็มีตำนานแบบว่าไปอยู่ตรงนู้นไปจนไปถึงคุณพีชทองเจือ
คุณพีชทองเจือเนี่ยเขาก็เลยเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นลูกหลานย่านาค
เพราะอะไรบ้านของเขาบ้านเก่าๆของเขาที่เขาโตมาเนี่ยเคยมีประวัติแล้วก็แบบว่าตอนนั้นปั้นเน่งเนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ย บรรพบุรุษทุกคนก็จะสั่งบอกว่าระวังนะอย่าไป
รบกวนย่านาคนะ อ่าเพราะครอบครัวพี่พีชนี่เขาอยู่ที่ซอยปรีดี แถวนั้นเลย ใช่แถวนั้นเลย แล้วก็เขาจะมีที่ทางตรงนั้นแถวนั้นเยอะหมดเลย ใช่ตรงซอยอ่อน ใช่ไหม อ๋อเขาอยู่แถวนั้นเลย อ๋อเหรอ
นะปรีดีพนมยงค์ อืม ตอนนี้ก็รวยแล้วเหรอเนาะ ย่านาคยุคย่านาคผ่านไป ยุคทุกวันนี้โอ้โหตรงนั้นมูลค่าเท่าไหร่ อ๋อเหรอของพี่พีทองเจือหมดเลยเหรอ มูลค่าเยอะมาก ใช่ตรงนั้น ครอบครัวเขาคุณพ่อด้วย ใช่ตระกูล อ๋อเหรอคุณพินโย
ทองเจือ ใช่ครับเขาซื้อไว้ตั้งแต่ตอนที่เขาเล่นหนังเล่นเล่น
หนังเสร็จแล้วคนส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนจะซื้อที่เก็บไว้
เขาก็ซื้อที่แถวนั้นซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยที่แถวนี้มันอยู่
บริเวณปริมณฑลมันยังไม่เป็นใจกลางเมืองจนปัจจุบันนี้ตอนนี้
ที่แพงมาก ซึ่งทุกวันนี้ปั้นเหน่งย่านาคมีจริงๆนะ แต่สรุปอยู่
ก็เขาเคยตามหาครั้งหนึ่งไปอยู่กับเสด็จเตี่ย เสด็จเตี่ย กรมกรมหลวงชุมพร เสร็จแล้ว ค่ะ กรมหลวงชุมพร ครับ
รื่องเป็นราวไปตามจนถึงรุ่นเจเนอเรชั่นปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ใครอะไรยังไงเลยนะ อืมน่าน่าสนใจ นะครับศักดิ์สิทธิ์นะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ
ใครที่ขอก็ส่วนใหญ่ก็จะสมหวังนะส่วนใหญ่ที่ไปขอเกณฑ์ทหารเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปขอที่ย่านาค แต่เขาบอกว่าเรื่องความรัก
ไปขอได้จริงเหรอแองจี้ ไปขอได้ตรงไหนเขาไปขอก็ที่คุณแม่อ่านเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไง อ่าฮะ
คนบอกขอความรักเมื่อก่อนเราจะคิดว่าขอความรักไม่ได้เนอะ
หรือว่าแบบบางคนก็มองสวนทางไงถ้าไปขอความรักจะได้ประสบความสำเร็จจริงอะไรอย่างนี้
ความรักที่ซื่อสัตว์พ่อมากกับแม่นาคเนาะ

แต่ว่าคนละคนละ แล้วแต่ว่าเคยไปสัมภาษณ์อะเขาบอกรูปอะจะเปลี่ยนแล้วแต่เขาจะไปเจอบางคนก็วาดเป็นรูปคนแก่
ซึ่งห้องเก็บรูปจะอยู่ด้านขวามือเนี่ยเต็มไปหมดเลยเมแต่เขาไม่ให้ใครดู
เพราะบางรูปก็มีตำนานบางรูปก็มีเรื่องราว อ่านะฮะ
เขาบอกบางบางรูปก็วาดมาจากความฝัน อ่า เขาบอกส่วนใหญ่ฝันทั้งนั้นเลย
ฝันทั้งนั้นเลย ว่าหน้าลักษณะแบบนี้ผู้หญิงลักษณะแบบนี้หน้าตาแบบนี้
แล้วก็วาดออกมาตามจินตนาการแล้วก็เป็นรูปของแม่นาค
ทางวัดประกาศมาว่าไม่ต้องไปขโมยทองนะฮะเพราะว่าทองที่ห้อยอยู่เนี่ยทองเก
บางคนบอกว่ามันวางล่อตาล่อใจจัง โอ้ตายแล้วทุกวันนี้คนไม่ได้กลัว
ผีสางนางไม้เนอะคนกลัว โอ้ยมีกิน เออปีนเข้าไปขโมย
ฉะนั้นวันนี้ทางวัดก็บอกว่าไม่ต้องมาปลอมล้วน
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ฮะ ครับ เขาน่าจะเก็บ เข้าไปขโมยก็ถูกจับนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มาถวายของจริงเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าที่เนี่ย
คอยรับอยู่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นของจริงนะพี่นะฝากไว้ด้วยอะไรประมาณนี้
เขาจะมีเจ้าที่ดูแลอยู่นะฮะ น้องขาวันนี้กรุงเทพเองฝุ่นก็มีแต่ภาคเหนือเนี่ยนะ
จริงมันเริ่มมาตั้งแต่พฤศจิกาส่วนใหญ่นะคะพฤศจิกาธันวามกรากุมภากุม
ภาเนี่ยไปจนถึงเมษาส่วนใหญ่ก็จะไปเกิดทางฝั่งภาคเหนือจริงๆมันก็มีมลพิษทางอากาศเนี่ยหลากหลายรูปแบบ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบว่ารถยนต์ใช่ไหมคะ ร่วมโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆหรือแม้กระทั่งมลพิษทางการเกษตร
การเกษตรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเรื่องของการเผาข้าวที่ปรับหน้าดินกันข้าวข้าวโพดอ้อย เผาหญ้าเผาฟางกันไป
แม้กระทั่งกรุงเทพมหานครด้วย นะคะแล้วก็มีเชียงรายเชียงใหม่น่านแม่ฮ่องสอนพะเยาลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรอุทัยธานีแล้วก็สระบุรี นะ ใช่ครับ อืม

พก็เยอะใช่เมื่อวานกรุงเทพติดอันดับสิบมด
ใช่ เราคิดว่าอากาศดีกันเนอะ ค่ะ

เมื่อวานเราคิดว่าฝนตกอากาศลดเลอเพอร์เฟค

ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ก็คือ
ใครที่อยู่ในบริเวณที่มีผลกระทบต่อสุขภาพตอนนี้เนี่ย
แนะนำจริงว่าไม่ควรออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
หรือถ้ามันจำเป็นจะต้องออกไปเนี่ย
ต้องใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นหน่อยนะคะ

แล้วก็ใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเองหากมีความจำเป็น
ถ้าเกิดว่าอาการทางสุขภาพของคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว
จริงคุณหมอก็แนะนำบอกว่าปรึกษาแพทย์
อันนี้จำเป็นนะคะจริงต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ย
ตราค่าเฉลี่ยของคนที่มีปัญหาเรื่องของมลพิษทางอากาศเนี่ย
แล้วเสียชีวิต สองหมื่นแปดพัน คนเฉลี่ยต่อปีนะคะ
ดังนั้นต้องเฝ้าระวังจริงซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตาม
สถานการณ์ต่างเกี่ยวกับเรื่องของอากาศได้
เช็คหน่อยบางทีเวลาเราแบบจะออกไปทำอะไรเนอะ ค่าอากาศ
เมื่อวานนี้ฝนตกคนไม่บ่นเพราะอะไรรู้ไหม
ขนาดฝนตกฝุ่นยังขนาดนั้นอะ

แล้วคุณคิดดูว่าถ้าฝนไม่ตกเมื่อวานเนี่ยฝุ่นจะขนาดไหน
เมื่อวานนี้เชียงใหม่ขึ้นอันดับหนึ่งฮะ ของโลก ใช่

ก็ทำไงได้แม่ก็พยายามไม่ให้ไปไหน
แต่ชาวบ้านที่เขาต้องออกตลอดอะ
คือวันนี้ประเทศไทยการเผาป่าดีขึ้นนะฮะ

เขาก็ดับเร็วนะ แต่ดีกว่าแต่ก่อนแต่ปรากฏว่าประเทศเพื่อนบ้านอะ
อย่างประเทศใกล้เคียงเราโอ้โห เมียนมาเอยลาวเอยกัมพูชา เมียนมา ครับ
เต็มเหนียวกันมาก อืม เพราะว่าจริงจริงพอเขาเริ่มมีการทำการเกษตรเหมือนกัน
ระแวกที่ใกล้กับทางแบบประเทศไทยบางทีอากาศมันก็พัดผ่านเข้ามาใช่ไหมคะ
เรื่องของการควบคุมคุณภาพอากาศจริงมันมีอยู่ไงอย่างแบบในประเทศไทยมันคุมแค่ตอนนี้มีอ้อย
อ่า ใช่แต่หลาย ๆ จังหวัดเนี่ยก็คือในเขตพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ย ข้าวกับข้าวโพดยังไม่ค่อยได้คุม
เจ้าหน้าที่ก็เข้มงวดในการเผานะฮะถ้าเจอก็จับนะครับ ท่านผู้ชมฮะ
ไปเคารพทงชาติกันสักหน่อยกลับมาวันนี้ลูกสะพ้ายลูกชายเฮียโตเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังต่อฮะ

อ่า ใช่ค่ะก็อย่างที่เราทราบกันนะคะ เราไปที่เบนท์เดมอนใช่ไหมฮะ
เมื่อวานนี้ก็มีการนำผู้ต้องหาเข้าไปที่เรือนจำกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
อธิบดีกรมราชธรรมเองท่านก็ออกมาเปิดเผยบอกว่ามีการรับตัวนายชัยวัฒน์
หรือว่าเบนส์เดมอนผู้ต้องหาร่วมกันจัดให้เล่นการพนันแล้วก็ร่วมกันฟอกเงิน
จากคดีเว็บไซต์พนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปดนะคะเข้าไปที่เรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เนี่ยค่ะเมื่อช่วงเย็นของวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวนะคะ
เนื่องจากว่าคดีเนี่ยมันมีอัตราโทษที่แบบว่าสูงแล้วก็เกรงว่าจะมีการหลบหนีค่ะ
โดยเรือนจำเนี่ยเขามีการดำเนินการรับตัวเข้าเรือนจำตามปกติเลยก็มีการทำประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือ
ตรวจคัดกรองโรคต่างไม่มีโรคอะไรนอกจากเป็นโรคซึมเศร้าว่าอย่างนี้นะคะ
แล้วก็มีการนำยาไปด้วย ซึ่ง ก็มีการส่งเอาไปที่แดนกักโรคตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
ช่วงเช้าค่ะก็พบว่าค่อนข้างที่จะมีภาวะเครียดทางเรือนจำเองเขาก็จะมีนักจิตวิทยาเนี่ย
เข้าไปพูดคุยนะคะแล้วก็ให้แบบผ่อนคลายส่วนเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย
ในห้องกักโรคมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยทนายความของคุณเบนส์เดมอนเองก็มีการบอกค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีกำหนดการว่าจะยื่นประกันใหม่ตอนไหน
คงต้องรอเวลาเพราะว่าถึงยื่นไปเนี่ยศาลก็คงจะมีคำสั่งไม่ให้ประกันเหมือนเดิมล่ะ
ส่วนจะยื่นอุทธรณ์คำสั่งต่อสารสูงหรือเปล่า
อันนี้ต้องรอคุยกับทางญาติของนายชัยวัดเพื่อที่จะหาข้อสรุปอีกครั้งหนึ่ง ครับ
ในส่วนของข่าวที่บอกว่าจะมีการออกไหมจับพี่น้องคนอื่นของนายชัยวัฒน์เนี่ย
ตอนนี้ก็คือยังไม่มีข้อมูลปรากฏแล้วก็ยังไม่ได้รับหมายเรียกใดๆทั้งนั้นนะคะ
เป็นแบบนั้นก็เดี๋ยว ต้องติดตามกันต่อเพราะจริงตอนนี้ตำรวจก็กำลังทำการสืบสวนเส้นทางการเงินต่างๆแหละ
ก็มอนิเตอร์นะฮะเบนเดมอนตลอดเพราะว่าเป็นห่วงในเรื่องของ
ทานข้าวได้น้อยแล้วก็พักผ่อนน้อยนะครับ นะ
ถ้าสมมุติใครดูอภิปรายเนี่ยก็บอกคุณชูวิทย์เนี่ยส่งข้อมูลไป
ให้คุณโรมเนี่ยรังสิมันรังสิมัน
พูดซะโอ้โหหนึ่งชั่วโมงกว่าก็มีการพูดถึงหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
นั่นคือสารวัตรสัวปรากฏวันนี้คนก็ได้รู้ล่ะว่าสารวัตรสัวคือใคร
อายุเพิ่งสามสิบเจ็ด แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้อยู่ต่างต่างประเทศ
คุณชูวิทย์ก็มีการโต้ตอบ ในออนไลน์เยอะพอสมควร นะฮะ
วันนี้พลพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอโฆษกกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย
เขาแถลงผลนะฮะการประชุมสารวัตรสัว
ของตำรวจสอบสวนกลางพบว่าเอาละมีความเกี่ยวข้ององค์กร
อย่างสหกรณ์มูลนิธิกว่าหกสิบแห่ง
ที่เชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องและยังมีบุคคลอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ที่อาจจะเกี่ยวข้องทั้งในส่วนของการพนันออนไลน์และผู้ทำการแทน
ซึ่งตนเนี่ยจะมีการตรวจสอบในทุกมิติเช่นอย่างแรกเลยเขาบอกทุกอย่างเนี่ย
อยู่ที่เส้นทางการเงินการเสียภาษีการถือครองทรัพย์สิน
แล้วก็รายละเอียดอื่นที่เกี่ยวข้อง
โดยพลตำรวจโทจิรพบเนี่ยเขาได้เน้นย้ำ
ให้คณะทำงานเนี่ยอย่างเต็มที่สุดความสามารถ
ทั้งในแล้วก็นอกเวลาราชการเสาร์อาทิตย์ก็ห้ามหยุดนะฮะ
เพื่อนำความจริงสู่ประชาชนให้เร็วที่สุดเลย
เมื่อผู้สื่อข่าวก็ถามโอ้โห
อีกร้อยห้าสิบคนเลยเหรอ อีกร้อยห้าสิบคนนั้นน่ะมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไง
พันธุ์ตำรวจเอกศิริวัตรกล่าวว่าทุกมิติอาจจะเกี่ยวข้องเรื่องทรัพย์สินนอมินี
มีความโยงกันไปโยงกันมาขออนุญาตไม่บอกว่ามีตำรวจอยู่ในจำนวนนี้กี่คนนะฮะ
หรือจะมีหรือเปล่าจะตรวจสอบอย่างละเอียดถ้าพบว่าผิดกฎหมาย
องค์กรที่ถูกกฎหมายแล้วก็ไม่ถูกกฎหมายนะฮะมีทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
สำหรับอีกหนึ่งคนที่วันนั้นคุณชุวิตก็พูดโอเคล่ะ
สารวัตรสัวเนี่ยไม่ต้องบอกอักษรย่อ

นะฮะพันธุ์ตำรวจเอกศิริวัตรก็เผยว่าไม่ขอลงในรายละเอียด
อืมถ้ามีข้อมูลก็จะตรวจสอบให้หมดนั่นแหละ
ไม่ว่าจะเป็นผลของการ สอบสวนซัดถึงผู้ใดก็ต้องเรียกมาสอบ
ครับ ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาเป็นขั้นเป็นตอนนั้นน่ะ
ทั้งนี้จะทำอย่างเร็วที่สุดนะฮะเพราะความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรม
ครับส่วนที่มีเว็บพนันของเครือข่ายเนี้ยเข้าไปเล่นกันได้นั้นน่ะ
เป็นความรับผิดชอบของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นะฮะ นี่ นะฮะ
ไปฟังเสียงตำรวจสักนิดได้ไหมฮะ อย่างที่เรียนนะครับก็ถ้า
ผลการสืบสวนเนี่ยนะครับ ปรากฏชัดแจ้งไปถึงผู้ใดเนี่ย
ก็ต้องก็ต้องมีการเรียกมาสอบนะครับแล้วก็ถ้าจะมีการดำเนินคดี
หรือจะแจ้งข้อหาอันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไปครับแต่ขั้นตอนนี้อยู่
สืบสวนอยู่ครับ ทั้งหกสิบองค์กรนี่คือเปิด
มานานหรือยังคะและส่วนใหญ่เปิดเพื่อจุดประสงค์อะไร มีหลายวัตถุประสงค์ครับ เปิดมาก็ ห้าปีหกปี
ก็มีนะครับแล้วก็เพิ่งเปิดก็มีครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาทำสอง
มิติที่ผมได้นำเรียนคือเรื่องการจับกลุ่มกับการปิดกั้นครับ
ถ้ามีเนี่ยเราก็ประสานไปกระทรวง ดี เอส ใช้คำสั่งศาลในการปิด
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดูจากข่าวของกระทรวงดีเอส
ก็ปิดกั้นจำนวนมาก อืม อ่านะฮะ ก็เขาบอกว่าอ่า
ถ้าเว็บไซต์ของเครือข่ายพนันออนไลน์ของสารวัตรสัว
นี่คือขนาดไซส์ L ถึง เอ็กซ์ แอล นะครับ ถูกต้อง อืม เขาถึงบอกว่าใช่ก็คือเป็น รายใหญ่
ไอ้มาเก้าแปดแปดแปดนั้น เอ็กซ์ เอส เล็ก เล็กเลย เอ็น เอส
เล็กเล็กนะฮะแต่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าสมมุติเอา
มีวิ่งอยู่ประมาณหมื่นล้านถึงแสนล้าน
เพราะฉะนั้นต้องตามขยายผลกันต่อนะครับว่า
ว่าจะยังไงกันต่อต้องติดตามนะครับ

ซัวเนอะ คำว่าซัวถ้าภาษาอีสานก็คือชั่ว สารซัว

แต่นี่น่าจะเป็นชื่อทางแบบภาษาจีนหรือเปล่า

ดูเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเขียนมาเพราะว่ามีคุณผู้ชมเขียนมาบอกเหมือนกัน

เรื่องของการทลายนะฮะทุนจีนสีเทาแล้วก็ทุนไทยสีเทา
นั่นแหละวันนี้เขาบอกสนุกจริง
ถ้าสมมุติคุณดูอภิปรายอยู่ตอนนี้นายกก็ตอบโต้กันเร็วเหลือเกิน
นายกตอบโต้ไปตอบโต้มาถ้าคุณมีโอกาสดูก็ลองสลับกันไปดู

ครับผมสุดงงครับรถมอเตอร์ไซค์ครับคุณผู้ชมครับ
จอดอยู่ดีดีไฟลุกเฉยเลยครับนะฮะ
ฝนก็ตกอ่าไหม้ได้ไงวอนผู้รู้ช่วยตอบทีนะครับ
วันนี้ครับในโลกออนไลน์มีการแชร์ต่อนะครับ
คลิปจากผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งครับคุณผู้ชม
นี่ฮะควันขโมงเลยครับ
หลังจากนำคลิปเหตุการณ์ที่จู่ฮะ
ก็มีไฟลุกขึ้นมาจากใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค

ทั้งที่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จอดไว้เฉยนะครับ
แล้วก็ตอนเกิดเหตุเนี่ยยังมีฝนตกลงมาด้วยดูฮะ
นี่ขนาดฝนตกนะคะไฟยังลุกขนาดนี้
นึกว่าหมูกระทะนะครับตอนนี้นะฮะ
ทำเอาหลายคนงงไม่เข้าใจว่าทำไมไฟถึงติดขึ้นมาได้
โดยผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายนี้ยังระบุข้อความอีกว่า
แบตเตอรี่ใต้เบาะบวกกับกระดาษเอกสารใต้เบาะเท่ากับติดไฟครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือการเจอกันระหว่างแบตเตอรี่กับกระดาษเอกสาร
ที่เขาเอาไปวางไว้ใต้เบาะนั่นเองไปวางบนแบตเตอรี่ครับ
แล้วก็แฮชแท็กระวังแฮชแท็กเตือนไฟไหม้
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับผมนะ
ก็มีผู้คนเข้ามาจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตกันไปต่างนานานะครับถึงสาเหตุดังกล่าว
และอยากให้มีผู้รู้เนี่ยในด้านนี้ออกมาอธิบายให้หน่อย
ขนาดฝนตกนี่ครับโชคดีที่ฝนตกนะครับ
ถึงสามารถดับแล้วก็ใช้ถังดับเพลิงนี่ก็ดับได้นะครับผมนะฮะ
แม่ต้องห่วงความปลอดภัยก่อนนะครับ
นี่ถ้าขี่ขี่อยู่แล้วลุกขึ้นมากลางสี่แยกนี่ก็โอ้โห
คนขับอันตรายมากนะฮะ นี่ครับควันมาก่อนเลยฮะ

เพลิงอยู่ใกล้ใกล้นะครับเพราะฉะนั้นก็เอกสารอย่าวางใต้
เกิดการช็อตระหว่างทางเนี่ยมันก็สามารถติดไฟ
แล้วก็ติดกระดาษทำให้ลุกแบบที่เป็นข่าวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อีกสิ่งหนึ่งรู้สึกเมจ๋าตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขของเราบอกอย่าเพิ่งตื่นตระหนก
มันกำลังจะมีหนึ่งโรคที่สาธารณสุขเนี่ย
ของไวรัสใช่ไหมคะไวรัสมาบวกค่ะ

คือมันเป็นไวรัสชนิดเดียวที่เป็นแบบว่าลักษณะเดียวกับอีโบล่า

ใช่แล้วก็มันสามารถที่จะแบบติดกันได้แบบทางสารคัดหลั่งต่างของร่างกายด้วย

ซึ่งประหลัดกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้เขามีการเปิดเผยบอกว่าติดตามเฝ้าระวังจริงๆค่ะกับไวรัสมาบวก
มีผู้ป่วยเสียชีวิตแล้วตอนนี้อย่างน้อยเก้ารายค่ะ
โดยได้รับรายงานว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดมีอาการติดเชื้อแบบรุนแรง
ก็คือมีไข้ด้วยแล้วก็อาเจียน นะคะเป็นเลือดเลยอาเจียนออกมาเป็นเลือด
แล้วก็มีผู้ป่วยที่สงสัยอีกตอนนี้ สิบหก รายด้วยกัน
สาธารณสุขของไทยเองจริงตอนนี้เขาก็มีการยืนยันออกมาบอกประเทศไทยเนี่ยยังไม่มี ไม่มีแน่นอน
ยังไม่มายังไม่มา ยังไม่มีเข้ามานะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมติว่าตอนนี้จริงๆถ้าจะเป็นไวรัสตัวนี้ไม่มีวัคซีนนะคะ เอเชียก็ยังไม่มี
ไม่มีวัคซีนที่ช่วยได้ไม่ได้มีวัคซีนที่ป้องกันด้วย

คืออาการส่วนใหญ่มันก็จะเป็นไข้ค่ะแล้วก็มีการอ่อนเพลียอาเจียนเป็นเลือดแล้วมีท้องเสียด้วย นะคะ
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังสอบสวนโรคเพิ่มเติมองค์การอนามัยโลกเองเขาก็ส่งทีมเชี่ยวชาญเข้าไปทดสอบเข้าไปเช็คในพื้นที่นะตอนนี้เลยค่ะที่ได้รับผลกระทบ
เพื่อที่จะมีการติดตามแล้วก็แยกกักผู้สัมผัสให้การรักษาผู้ป่วยที่แสดงอาการรวมไปถึงมีการบริหารสถานการณ์ด้วยตอน นี้คือตอบโต้ภาวะฉุกเฉินเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดในวงกว้างตอนนี้มันเปิดประเทศกันแล้วส่วนใหญ่ดังนั้นมันมีการเดินทางถูกไหมคะ ก็ต้องระแวดระวังเรื่องนี้ ซึ่งโรคติดเชื้อ ฮะ อืมฮะ

เอาละ ก่อนจะไปเบรกนี้ ถ้าสมมติเราอ่านในไทยรัฐอินสตาแกรมนะ โอ้โห ครับ
แฉอีกแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่านจากอินสตาแกรมของไทยรัฐ
เพจดัง เผยผัวเมียดาราออ่าง เริ่มตกที่นั่งลำบาก หลังเพื่อนรักออกมาแฉเว็บพนัน
มันก็กลายเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
กำลังให้ความสนใจอยู่ เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีอีกหลายหลายคนเนี่ยที่ ใช่ครับ
รู้บ้าง ไม่รู้บ้าง นะฮะหลังมีข่าวมาว่าดาราออ่าง อืมอืม
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดธุรกิจสีเทา
ได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมปล่อยรูปคู่รัก ดาราออ่างในชุดแต่งงาน
แล้วเขียนข้อความว่าโอ้ใครจะไปคิดว่าสุดท้ายแล้ว
ตัวเองกำลังจะพาเพื่อนรักถูกร่างแหตกที่นั่งลำบากไปด้วย
ที่กำลังทำให้สองผัวเมียคู่รักดาราออ่าง
เกิดอาการปาดสั่นหนาวสะท้าน
เพราะอาจจะโดนคดีหนักจนเข้าไปอยู่ในเรือนจำในไม่ช้า
หลังรู้ว่ามีข้อมูลหลักฐานเชื่อมโยง
ว่าน่าจะทำธุรกิจเว็บพนันออนไลน์ในเครือข่ายไม่น้อยไปกว่า

หลังจากที่โดนออกไปโพสต์ออกไปก็หลายคนก็ติดตามต่าง

ซึ่งหลายคนก็พอจะรู้ว่าเป็นคู่ไหน
แต่ที่จริงแล้วจริงไม่จริงยังไงก็ต้องออกมาพูด
ในขณะเดียวกันคนที่คนเขาพูดถึงกันได้สุด อืม

คือสิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาถามว่าแอร์เป็นยังไง
คนก็ไปติดตามแอร์แอร์ก็ยังจัดดอกไม้
คือนางทำร้านดอกไม้
ซึ่งสิบสี่กุมภาพันธ์มันเป็นวันที่จัดดอกไม้เยอะ ครับ
ปรากฏแอร์หลังจากที่สามีของเขาเนี่ย
คือไอซ์รัชศิษย์เนี่ยถูกพุ่งเป้าไปว่าเป็นดาราออ่าง
และสามีที่เพิ่งแต่งงานไปเกี่ยวกับธุรกิจสีเทา
มีรายได้เนี่ยเดือนละห้าสิบถึงหกสิบล้านบาท
ต่อเดือนนะ ตอนนั้นที่เพจเหยื่อเขาว่าอย่างนั้นครับ
ชาวเน็ตหลายรายเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์
ถามว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงจนไอจีแอร์แทบแตก
ล่าสุด ผู้จัดการของแอร์ก็เปิดไปว่า
หากเจ้าตัวพร้อมที่จะชี้แจงเมื่อไหร่ก็จะบอกทันที
เนื่องจากช่วงเวลาวาเลนไทยที่ผ่านมาเนี่ย
ยุ่งกับการจัดดอกไม้ให้ลูกค้า
เพราะเปิดร้านดอกไม้จนแทบไม่ได้พักผ่อน
ส่วนตัวแอร์เนี่ยเขาบอกว่าแอร์เองเนี่ย
เขาอ่านทุกคอมเมนต์เลย ตัวแอร์เห็นข่าวแล้วอืม
แล้วก็อ่านคอมเมนต์แล้วรายละเอียดเร็วนี้
แอร์จะออกมา ชี้แจงชี้แจง
ส่วนขนาดเดียวกันคนก็บอกอ้าว
เนื่องจากแอร์เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับดิวอลิสลา
ดิวอริสรามาเปิดเผยเรื่องมาเกาะ

จากมาเก้าแปดแปดแปดปุ๊บก็เลยมีสเต็ปสองสามสี่ห้าตามมาหมดเลย

นะฮะอันนี้เป็นข่าวที่คนกำลังให้ความสนใจ
ว่าสรุปเขาบอกว่าจะมีสองคน
ถ้าสมมุติคุณไปดูในเพจเหยื่อขอดูเพจเหยื่อนิดนึงแองขึ้นมาหน่อย

มี สามีนางเอกอีก

จะมีออกมาเนี่ยเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน

อาจจะมีดาราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอีก สองถึงสาม ราย

เขาบอกจะมีดาราเข้าไปเกี่ยวข้องอีกสองถึงสาม
อาจจะมีดาราเข้าไปเกี่ยวข้อง
เพราะว่าอาจจะมีเส้นทางการเงินที่

ต้องรออาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้านะครับ

ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม
คิ้วของเราเราเลือกเอง

เรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

จับพ่อจับแม่ไปขังได้สองปีอะ
ปีมันก็มีสองมุม
ว่าเฮ้ยเขาทรมานพ่อจนแม่ตาย

ปรากฏว่าที่แม่ตายสาเหตุของแม่ตาย

อันนี้มันเป็นปมน่าสงสัยหนึ่งอะนะ

เนื่องจากธุรกิจที่มีอยู่เป็นร้อยล้าน

เขาบอกว่าเป็นการเอายาสลบหมูอะลูก

ก็เลยใช้วิธีการไปผสมอาหาร
เนี่ยทางอีซ้อขออนุญาตใช้ของอีซ้อขยี้ข่าว ครับ
เขาก็เผยโฉมหน้าของสะพ้ายงูพิษ

ร่วมกันกับสามีซึ่งเป็นลูกชายแท้

คนเอารูปของลูกสะพ้ายซึ่งเราไม่ได้เอาออกมา

เผยชมหน้าสะพ้ายงูพิษ
ร่วมกันกับสามีซึ่งเป็นลูกชายแท้
สุมหัววางแผนฮุบทรัพย์สิน
ทั้งหมดรวมมูลค่ากว่าร้อยล้านบาท
ตั้งแต่วางยาใส่ในอาหารทุกมื้อนานร่วมสองปี

กลายเป็นบุคคลไร้ซึ่งความสามารถ
เพื่อต้องการไปทำหน้าที่ผู้จัดการมรดก
แล้วก็ค่อยโอนถ่ายทรัพย์สินเนี่ย
กว่าหกสิบห้าล้านบาทเนี่ยเข้าบัญชีตัวเอง
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย

สุดท้าย ทางแม่ยอมรับชะตากรรมเช่นเช่นนี้ไม่ไหว
ตัดสินใจผูกคอตายคาบ้าน

ซึ่งเขาบอกว่าจริงแล้วแต่มีการโอน

มีการโอนเงินครั้งละห้าแสนห้าแสนเนี่ย

ครับก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร

แล้วอยู่ดีเนี่ยทำไมโดนจับไปสองปี
เขาก็มีภาพไปตัดเล็บตัดผมพ่อ
เป็นลูกกระตันยูมาตลอดนะเม

ตอนนั้นน่ะช่วงที่ตัวเองเนี่ยเออ

เหมือนกับการไปสร้างความน่าเชื่อถือ

พ่อสองปีพ่อรอดออกมาได้ยังไง

คือคนที่ทำแรกเนี่ยคือลูกสะพ้าย
กับพ่อพ่อแม่ของลูกสะพ้าย

ลูกเกิดสงสารพ่อตัวเอง

อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปนะ อย่าเพิ่งด่วน

ทนายคลายทุกคดีจัดฉากฆาตกรรมเชื่อว่า

ส่วนลูกสะพ้ายก็ไปเที่ยวฮ่องกง

ทนายเดชาครับ เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าเนี่ย
เพราะคดีเนี่ยความอยู่ในขั้นศาล

เดินไปไหนมาไหนได้เป็นไปอย่างปกตินั่นแหละ

ที่บอกว่าลูกสะพ้ายหนีออกมานอกประเทศไปแล้ว
ลูกชายก็อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซานั่นแหละก็เลยเรียนมาข้างต้นเป็นข่าวลือนะครับ
คดีนี้ฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งเชื่ออะไรมากนักนะด้วยความรักและห่วงใยจากทนายคลายทุกข์
ใช่ทนายเดชาก็ได้บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาสามปีแล้ว
พยานหลักฐานเนี่ยพยานหลักฐานแวดล้อมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหาค่อนข้างลำบากแล้ว
แล้วถ้าคุณพ่อโดนขังจริงสองถึงสามปีเนี่ยแล้วทำไมคนแถวนั้นเนี่ยยังเห็นคุณพ่อเดินออกมาได้
เขา บอกว่าเนี่ย ทำไมสองปีทำไมเพิ่ง มาแจ้งความอันนี้ ทนายเดชาว่าอย่างนั้น เดิน ออกมาไปร้าน ร้านขายของชำอืมถูกใช่ครับ
เราควรจะสงสารพ่อ แต่ขณะเดียวกันพ่อเขาจะมาว่าลูกทำไมอะ อันนี้คือความคิดของตัวเองนะ ถูกต้อง ครับ
แต่ก็ฉันก็สงสัยว่าทำไมพ่อถึงรอดมาได้ยังไงทั้งที่แม่ตาย

คนเราอะมันมีเงินไปร้อยล้านนะ
ทุกคนรักชีวิตมากขึ้นถ้ามีเงินเยอะถูกต้องไหม
ใช่ แล้วก็หลังจากออก
ผู้จาฉาฉานรู้เรื่องก็ไล่เลียงเหตุการณ์ได้ดีนะ

ซึ่งโอเคแหละทางหมอเขาออกมาพูด
ว่าในขณะที่กรอกยาพิษเนี่ย มันก็มีอาการเสื่องซึม ครับ
แขนขาอ่อนแรง ฮะตอนที่พาเนี่ยพาไปกินข้าวครั้งเดียวจากนั้นก็เก็บเนี่ยอ่าเบลอ นะ
เขาอ้าวแล้วรูปที่พาไปกินข้าวล่ะเขาบอกพาไปกินข้าวแค่ครั้งเดียวนั่นแหละ
จากนั้นก็เอามาขังเลยอืมอ้าวแล้วเขาถามอีกตอนที่ตัดเล็บให้ล่ะอืมน่ะ
ขอดูรูปตัดเล็บสักนิดนึงนะครับ ตอนครับผม
เหมือนสร้างภาพ ขอรูปหน่อยลูกนะฮะตอนที่ตัดเล็บให้เนี่ย
เขาบอกตอนหลังพาไปอาบน้ำแล้วเนี่ยทำมาเป็นตัดเล็บให้
เราก็ปรากฏว่าวันนี้นะฮะล่าสุดคือ ตำรวจเตรียมออกหมายเรียกค่ะ
คือมันเป็นมหากราบเนาะอย่างที่บอกเฮียโตแล้วก็เจ๊ติ๋มเนี่ย
อย่างแรกเลยไม่เคยมีอาการอัลไซเมอร์มาก่อน
ก่อนที่ลูกชายและลูกสะพ้ายจะพาตัวไปดูแลเนี่ย

จากนั้นเขาก็บอกว่าเริ่มมีอาการผิดปกติ
ญาติญาติตอนแรกแรกก็โอเคละพาไปแก้คุณสัย อ่า
คิดว่าโดนของ อันนี้น้องชายเฮียโตก็ยืนยันอย่างนั้นนะ

สักพักก็จะเฮ้ย จากที่คนแข็งแรงแข็งแรงอะ ครับ
ถูกต้องป่ะเพราะมีเงินรักษาตัวเองทุกอย่างมีหมดอะ

อย่างแรกเลยเฮียโตกับเจ๊ติ๋มเนี่ย
หลังจากที่ท้องเสียอย่างหนักก็เริ่มมีอาการผิดปกติ
ก่อนที่ลูกชายจะเอาพาตัวไปดูแลเนี่ยนะฮะ

ญาติคิดว่าเฮ้ย ศัยศาสตร์มนต์ดำหรือเปล่า อ่า
จะพาไปหาพระแต่ลูกชายมาเอาตัวไปก่อน
จะเอาไปแก้คุณสัยแล้วแต่ลูกชายเขามาเอาตัวไปก่อน

มันเป็นมหากราบที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะฮะ
กรณีของเฮียโตเฮียโตเนี่ยบางคนถามทำไมเรียกเฮียโตเขาเป็น
นักธุรกิจรับเหมาเดินสายไฟ แล้วก็เจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านโพบ้านโพก็จะอยู่ใกล้ๆกับกับใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยแหละ ค่ะ นะครับ เขาเข้าแจ้งความถูกลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้เนี่ย อืมแปดริ้ว นะ ครับ
วางแผนวางยาสลบหมูแล้วก็จับขังเขาเนี่ยสองปี
อย่างที่เมื่อกี้เราเล่าไปเนี่ยนะฮะ
ฉากร้องต่อสารให้เป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถ

ก่อนตัวเองเนี่ย เขาก็คือลูกชายเขาเนี่ยตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดก
แล้วก็ยักย้ายทรัพย์สินของผู้เป็นพ่อเนี่ย

แสนวันละล้านวันละวันละล้านสองล้าน
เขาเปิดเผยถึงความคืบหน้าครับว่าทางคดีเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เรียกสอบพยานไปแล้วหกราย
ซึ่งลูกชายกับลูกสะพ้ายของเฮียโตเนี่ย

แต่ยังไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของฉะเชิงเศร้า ครับ

กำลังออกหมายเรียกบุคคลทั้งสองคนมา
เพื่อทำการสอบสวนข้อเท็จจริง

ก็ต้องดำเนินการออกหมายจับตามกฎหมายต่อไป
ครับนะฮะก็ต้องฟังเรื่องราวของอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ

แต่ก็มรดกก็เป็นถ้าจริงพ่อแม่ยังอยู่ก็

ทำให้เป็นบุคคลเหมือนไร้ สมรรถภาพ

ลูกเขาจะออกมาโต้ว่ายังไงเพราะตอนแรกโอ้โห

แล้วแม่จะผูกคอตายทำไม

ข้าวมันเป็นสีอะไรเพราะว่าถ้าสมมุติมีการใส่ยาลงไปเนี่ยมัน
สังเกตจากข้าวอะไรเขาก็บอกว่าเขาก็จะแบบดูว่าอันไหนไม่มีอย่างนี้
สลากออมสินที่ซื้อเอาไว้ส่วนใหญ่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราจะชอบซื้อสลากออมสิน
เพราะเมื่อก่อนลุ้นเบ้นใช่ไหม ลุ้นทองลุ้นเบ้นใช่ไหม
หนูเคยไปทำพิธีกรโอ้โหแจกรางวัลเยอะจริง แจกรางวัลเยอะจริง
ก็คืออีกสามสิบห้าล้านบาทสลากออมสินที่ซื้อเอาไว้
ครับ อืม นะฮะซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกว่าเฮียโตเนี่ยก็คือเคยออกมาที่ร้านขายของชำ
แล้วก็มานั่ง ปล่อยเขาเรียกว่าปลดทุกข์ความในใจกับชาวบ้านแถวนั้น
ก็นั่งอยู่เป็นเวลาสักประมาณแบบ สามสี่ ชั่วโมงแล้วก็สั่งเครื่องดื่มมานั่งดื่ม
อยู่ในบริเวณนั้นเป็นประจำ แต่ก็สมบัติทั้งหมดก็เอาจริงนะ
ก็ของพ่อของแม่อยู่หรือเปล่าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ อืมใช่ป่ะ

อันนี้เราคิดเอาเราคิดในแง่ของแบบว่า แต่ก็ไม่รู้เหตุผลว่าเขาจะมาแจ้งความจับลูกเขาทำไม
แล้วสุดท้ายมันแปลกๆว่าลูกอะ ทรมานพ่อถ้าสมมติถ้าสมมติลูกทรมานพ่อมาสองปี ครับ
อยู่ดีทำไมปีที่สองสงสารอะ
ใช่อันนี้ที่รถเมย์เล่าเมื่อวานนี้ที่

คือตอนแรกที่ไปแรกก็ยังปกติดีอยู่

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการฟ้องแพ่งกันอยู่แล้วสำหรับพ่อลูกคู่นี้

เดี๋ยวนี้เห็นไหมรูปประกอบเนี่ยคือเฮียโตเนี่ยผิดปกติ
เขาบอกทำไมถึงผิดปกติไปหยิบเศษไม้อะลูก
มาไขประตูรถแล้วบอกทำไมไขไม่ได้สักทีนึง
ทำไมอยู่ดีเปลี่ยนไปผิดปกติไปอันนี้ก็เป็น

พฤติกรรมทำให้รู้สึกว่ามันตามน้ำไปได้

แต่พอกลับมาฟื้นสติได้ปุ๊บเนี่ยแต่เขาสามารถจำได้หมดนะ
อันนี้คือสิ่งที่แบบมันก็ยังแปลกอยู่เหมือนกัน
แต่เขาแค่ไม่รู้ว่าภรรยาเขาเสียชีวิตไปแล้ว
มารู้อีกทีคือเสร็จหมดแล้วไง อืม นะฮะต้องตามกันต่อคดีนี้
ไม่น่าจะจบง่ายง่ายสำหรับคดีของเฮียโตนั่นเอง นะแต่ถ้าฟังจากเฮีย
พูดง่ายก็คือเข้าใจเลยว่าตัวเขาเองเขามีสมบัตินะ
ลูกลูกสะพ้ายบ้านพ่อแม่ยาย อยากได้สมบัติก็วางยา
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้แต่เราไม่รู้อีกมุมหนึ่งเป็นยังไง
ก็ต้องรอฟัง นี่ไง ดูดิคนดูเขาชอบแบบ คนดูเขาก็บอก
บอกว่านี่ไงบางทีก็เมื่อสองปีที่แล้วเขาโดนกักขัง
จะออกมาแจ้งความยังไงล่ะคะก็ต้องทำเป็นว่า แล้วทำไมอยู่ดีดี
ลูกถึงใจอ่อนปล่อยออกมาอ้าว ถ้าสมมุติจะจะจะนั่นอะ อืม
ถ้าสมมุติคนเราจะขังจะปล่อยออกมาง่ายอย่างนี้เหรอ
แองจี้ทำเพื่อให้มีชีวิตเพื่อให้รอดตายไงคะถูกต้อง
เอาชีวิตรอดก่อนในณเวลานั้นนะอืม อืมอะเดี๋ยวรอติดตามเรื่องนี้
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เราได้ยินกันอยู่ตลอดในช่วงที่ผ่านมา
มิจฉาชีพนะคะรวมไปถึงแอปพลิเคชันที่สามารถดูดเงินคุณออกไป
ได้แบบอยู่ดีบัญชีเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาเลย
ทำไมอยู่ดีเงินมันหายไปหมดเลยนะคะแบงค์เขาออกมาเผยเกือบร้อย
เปอร์เซ็นต์โดนแอปดูดเงินผ่านระบบ Android เขาบอกว่าเสียหายมากถึงห้าร้อยล้านนะคะ ซึ่งวันนี้ประธานสำนักงานระบบการชำระเงินสมาคมธนาคารไทยเปิดเผยบอกว่าการหลอกลวงแบบนี้ค่ะคือมันเป็นมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์หรือภัยไซเบอร์โดยเฉพาะเรื่องของแอปพลิเคชันในการดูดเงินผู้เสียหายมากถึงห้าร้อยล้านบาทมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจริงๆนะตอนนี้ คนใกล้ตัวด้วยช่างที่มาทำไฟที่บ้ อือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ประชาชนก็เดือดร้อนหลายคนเหมือนกันซึ่งสมาคมธนาคารไทยเขาบอกว่า เขาจะร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนหามาตรการป้องกันภัยเรื่องนี้นะคะ ครับผม
มิจฉาชีพบอกว่าทำอยู่อย่างต่อเนื่องด้วยนะ
ตอนนี้ นอกจากนี้เนี่ยก็มีการหารือกับทางธนาคารพัฒนาระบบ
ความปลอดภัยแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างแล้วก็แนวทางป้องกัน
มีอะไรบ้างที่มันจะสามารถป้องกันได้นะคะ
กรณีที่มือถือมีการเปิดใช้งานการช่วยเหลือพิเศษขึ้น
อย่างเช่นเรื่องของการสแกนใบหน้า
อันนี้อาจจะมีเพิ่มขึ้นมาจริงก็มีอยู่เนอะตอนนี้ก็มี
แต่ค่อนข้างน้อยรถเมย์ ใช่ฮะ ก็ยังมีอยู่นะ สแกนใบหน้าอืม
ต้องทำอะตอนนี้ มันต้องทำบางคนบอกว่า
แต่เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันใช้วิธีการคือคุณโหลดแอปพลิเคชันนี้มาสิ
ดังนั้นตอนนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการสแกนใบหน้าเพิ่มเข้ามา
แล้วก็ต้องรอร่างพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ให้มีผลบังคับใช้อะค่ะก็จะช่วยให้การดูแลช่วยเหลือประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ

แล้วก็จะต้องระงับความเสียหายอย่างทันท่วงที
แล้วก็สามารถที่จะบล็อกบัญชี
ผู้ต้องสงสัยได้โดยไม่ต้องรอแจ้งความ

ถ้าสมมุติคนเราโดนหลอกแอปแอปแบบที่ไม่ได้โลภนะ
มันจะมีแบบโลภกับแบบไม่โลภกับแบบไม่รู้

แองจี้สมมุติวันนี้ตอนต่อให้หล่อนกิน

กดเข้าไปปุ๊บในระหว่างที่กดปุ๊บมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วมากเลยนะ

การป้องกันภัยมันไม่สามารถทำได้ด้วยภาคธนาคาร

คือส่วนใหญ่เราใช้มือถือไงมันเป็นมือถือที่อยู่กับตัวเราก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ในมุมของธนาคารเองธนาคารบอกว่าธนาคารไม่หยุดนิ่ง
ทปทนะคะ ก็อย่างเช่น ปรับเปลี่ยนวงเงินใช้ ไบโอเมตริก อย่างที่เราบอกไป ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้ใช้เพราะว่า เรื่องของความสะดวกสบาย ต่างๆอะไรอย่าง เงี้ย ก็ต้องดูบัญชีม้านี่ก็สำคัญ คนที่แบบว่ายอมเอาชื่อตัวเองเนี่ยไปเปิดบัญชีม้าอ่า ใช่ อืม อืม
แล้วก็ไปหลอกลวงคนอื่นกลุ่มนี้ก็เหมือนกัน
คือที่ผ่านมามันมีการติดเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล
เพราะว่าถ้าโจรโอนเงินข้ามบัญชีเนี่ยมันจะมีความยุ่งยากมากเลยนะคะ
ในเรื่องของกฎหมายก็ต้องไปตามตัวกันตอนนี้
ทีนี้ผู้ที่หลงกลตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแบบนี้ค่ะ
ก็ธนาคารบอกว่ารีบให้ดำเนินการคือการปิดเครื่องทันที
แล้วก็ปุ่มลดเสียงพร้อมกันค้างเอาไว้สักสิบถึงยี่สิบวินาที
แต่ถ้าวิธีนี้มันไม่สำเร็จจริง
ให้ตัดการเชื่อมต่อของโทรศัพท์ด้วยการถอดซิมการ์ด ปิด ไวไฟ
หลังจากนั้นให้ติดต่อธนาคารแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีทันที
แต่บางทีแจ้งความดำเนินคดียังไม่ทันเลยค่ะยังไงก็

อันนี้เป็นประสบการณ์พอดีมีมี
พี่ว่าตอนนี้อีกสิ่งหนึ่งอันนี้ฝากผู้หลักผู้ใหญ่
การพนันออนไลน์อันนั้นมันเกิดจากความโลภ
ฉันว่ามันหนักกว่าการพนันออนไลน์อีกนะ
เดี๋ยวเล่าเคสกรณีของช่างที่มาทำบ้านให้ฟัง
คือคนนี้วันนั้นพอดีคุยกันเขาบอกว่าเขาโดนหลอกด้วยวิธีการคือ
ก็เข้ามาคุยด้วยเป็นผู้หญิงโปรไฟล์สวยหน้าตาดีช่างเป็นผู้ชาย

ลักษณะเหมือนแบบเออเนี่ยเขาทำธุรกิจขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าออนไลน์
ช่วยโหลดแอปพลิเคชันนี้มาให้หน่อยได้ไหม
เพราะว่าแบบจะได้ช่วยแบบกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์

ดูเหมือนปกติเพราะเขาบอกว่าเขาดูข่าวมาตลอด
เขาไม่คิดว่ามันจะเจอกับตัวเขาเองเพราะว่าดูเหมือนปกติ
อ่าเสร็จปุ๊บเขาก็ให้โหลดมาเขาก็โหลดมา
เพราะผู้หญิงก็จะบอกว่าโอเคช่วยหน่อย
เขาขายเสื้อผ้าจะได้ขายดีคนจะได้เห็นเขาเยอะ
กดปั๊บเข้าไปในแอปพลิเคชัน
ลักษณะแอปพลิเคชันมันจะเหมือนคล้าย
แอปทอล์กอะค่ะ ของ ของ อ่าอ่า อ่า

อะไรประมาณฟิลลักษณะแบบนั้น

เขาก็จะบอกให้ทำอันนั้นสิทำอันนี้สิ

บอกว่าทั้งชีวิตเขามีเงินเก็บอยู่เท่านี้
ก็หนู ร้อยกว่าล้านก็หายมาแล้ว ฟุบ หายเลยเหรอ ทำอะไรไม่ได้ด้วยวิธีการคืออ่าโอเคติดต่อธนาคารไปเพราะว่ามันมีบัญชีถูกไหมคะ
ว่าเขาเนี่ยโอนเงินมันออกจากบัญชีตัวเขาเองไปเข้าบัญชีไหน

ไม่ได้ทำแต่คนนั้นสามารถที่จะดูดออกไปได้เลยเพราะเขาเห็นทุกอย่างในมือถือเหมือนกับที่คนถือเจ้าของมือถือเห็นน่ะ
เขาสามารถที่จะกดทุกอย่าง เหมือนมือถือรถเมย์
ใช่รถเมย์สั่งการแทนให้ได้เลยอย่างนี้
พี่ก็ใช้เลย ใช้แทนรถเมย์เลย ใช่กดสั่ง แล้วดูดเงินออกหมด
ทีนี้เวลาเขาไปเช็คอะค่ะเขาก็จะเช็คจากการที่โอเคดูดเงินของตัวเองเนี่ย บัญชี
บัญชีไหนซึ่งบัญชีไหนที่ไปมันคือบัญชีม้าอีกไง
ดังนั้นมันไปหาต้นตอไม่เจอว่าอ้าวแล้วใครที่เป็นคนทำ
แล้วเขาก็ยังบอกอยู่ว่าชื่อนั้นอยู่ในเฟซบุ๊กนั้นก็ยังมีตัวตนอยู่
ก็ยังแบบว่าใช้วิธีการแบบนี้ซึ่งไม่รู้หลอกคนอีกเท่าไหร่อะ
คนที่เป็นบัญชีม้าก็ไม่รู้ตัวด้วย
บัญชีม้าเนี่ยเขาก็ไปตามแต่เขาก็จะตามอะไรไม่ได้เยอะ
ใช่เพราะมันเอาเหมือนจะรับไปแล้วสามพันห้า
แล้วเขาก็จะพูดคำว่าเขาเป็นประชาชนตัวเล็กคนนึง
ที่ไม่ได้มีเสียงในการที่จะพูดออกไปข้างนอกเลย
แล้วพอมันไม่เป็นข่าวแบบนี้คนที่เกิดเคสกรณีแบบนี้มันเยอะมากจริง
คือแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะไปรอหวังพึ่งธนาคาร
ธนาคารก็จะย้อนกลับมาว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะช่วยในฝั่งเขาอย่างเดียวได้ยังไง

ก็เข้าใจทางธนาคารเขาเนอะแองจี้เนอะ

คนที่เราเล่าที่เมย์เล่าเนี่ยคือเป็นคนที่เล่นออนไลน์เป็น
แล้วเราคิดถึงรุ่นพ่อรุ่นแม่เราที่แบบว่าไม่ได้ชำนาญ
ขนาดรุ่นพวกเรากลางๆวัยเรายังไม่ได้เก่งเท่าเด็กๆเลยถูกต้องไหม ถูกต้อง

นแล้วนับภาษาอะไรกับรุ่นที่ใหญ่กว่าเรารุ่นที่โตกว่าเราล่ะ
บางคนก็กดเข้าไปตามลิงก์ถูกไหมคะ
แต่อันนี้บางทีเนี่ยเขาใช้วิธีการเข้ามาเหมือนแบบอย่าง

หรือว่าหลังมาเนี่ยมันจะมีอีกกรณีหนึ่งที่โทรศัพท์เข้ามา
แล้วก็พูดเหมือนประมาณว่าเอ้ยเนี่ยสมมุติว่ารถเมย์ไม่ได้รู้จักพี่เช้ามาก่อน นะ อ่า
เช้าจำเราได้ไหม

ดีทักมาอย่างนี้เลย เออโทรเข้ามาหาทำลักษณะเหมือนเหมือนเป็นเหมือนเป็นเพื่อน
แต่จริงเนี่ยจำเราได้ไหมบางคนก็จะถาม

นี่ไงต่อต่อไงต่อไง
มันก็ต้องมีสักคนที่มันมีเพื่อนชื่อต่อนึกออก

ตอนนี้บางทีคนมิจฉาชีพทำแบบนี้
ต้องระวัง วันนี้มาแบบพี่จะเป็นนักข่าว

รูปแบบนี้ แล้วดูข่าวบ่อยเป็นนักข่าวไง

เขาบอกว่าไปใครรู้ขอโทษด้วยนะคะวันนี้
ถ้าเกิดเดี๋ยวมาอำอะไรกันแบบนี้

แต่รูปแบบการใช้ตอนนี้คือโทรมาเหมือนเป็นคนรู้จัก

บางทีมันมั่วชื่อขึ้นมา ใช่แล้วเขาจะเหตุผลว่าเออเนี่ย

พอเวลาขึ้น เนี่ยคุณผู้ชมบอกอยู่

แต่เราย้อนไปว่าคนที่มึงควรจำได้

เนี่ยบางคนเนี่ยเขาเจอเห็นไหมช่วงนี้เจอแบบนี้นะ
ระวังก็คือคอร์เซนเตอร์ที่พัฒนาอีกรูปแบบหนึ่ง

คอร์เซ็นเตอร์แรกเนี่ยเราด่าเขาหลัง

วันดีคืนดีมันมาชวนฉันเป็นดาราด้วย

พาไปแคสงี้ เออจะพาไปแคส แล้วตอนนี้

โทรมาจากธนาคารนี้นะคะเราบอกอ๋อเราทำอะไรเหรออืม
เราบอกว่าถ้าจะใช้เบอร์โทรศัพท์แบบนี้โทรมา

พูดคำนี้ด่าเรากลับมาเลยแล้วกดสายวาง

แหละถึงวันนี้นอกจากการพนันออนไลน

เขาเอาทุกคนที่พวกที่แบบโกงกลงทั่วโลก

มีเงินรางวัลเนี่ยมหาศาลเลย แล้วเอา
ข้อมูลของทุกคนเก็บเอาไว้เลยว่าแต่ละคนแฮ็กยังไงบ้าง

ที่รู้จักกับคนเก่งที่เขาทำระบบระดับประเทศที่เขาแบบเนี่ยนะ

เขาบอกระบบบ้านเราเจาะง่ายมาก อืมเนอะโรคมัน

ว่าถ้าวันหนึ่งเงินหกแสนเหมือนช่างพี่เมย์หายไป
แล้วเขาจะทำยังไงอืมวิธีวิธีทุกวันนี้

ส่วนแอปพลิเคชันก็เหลือสักหลักพันหลักร้อย
เขาบอกอย่างนี้อีกหน่อยมนุษย์เราอาจจะต้องมี

เครื่องหนึ่งไว้ใช้เกี่ยวกับแบงกิ้ง
อีกไม่รู้อันนี้ก็ฟุ่มเฟือยไป

ใช่ไงคนโดนกันเยอะ จำเราได้ไหมเนี่ย เคบุ๊กกิ้งเลยนะของพี่เชาก็คือเดินแบบถ้า

แต่มันก็เชย มันก็เชยอะ แต่มันก็เชยไง มันก็เชย

ก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังทุกวันนี้

ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ พี่พีทองเจือยังไงคะคุณพี่ครับผมนะ เดี๋ยวนี้คุณพัฒนากล้อง
พี่โดมพี่โดมก็นั่งแช่ไว้ ขอบคุณฮะ
เพราะไอ้โดมก็อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นร่วมเป็นพิธีกรอีกคนนึงด้วย

วันนี้เห็นงัดเงิดแต่บางทีงัดเงิดอะไรก็ต้องระวังหน่อย

กล้องหนึ่งตัดรับหน้าหนู อ๋อนี่นะรับหน้าแองจี้ นี่ละมุนเนียน วันนั้นนั่งดูอยู่ที่บ้าน มันกล้องมันเองแล้วมันมีไฟของมันเองเห็นไหม
โอ้ตายแล้ว มันเด็ดกว่าเรา ใช่ไหม
วันนั้นรถเมย์นั่งดูอยู่ที่บ้านตอน ที่เลี้ยงลูกอะมันจะ มีกล้องอีกมุมนึงวันนั้นอะมาจากฝั่งเนี้ย นี่ไงอืม
คุณช่วยดูไฟแองจี้สามดวงวันนี้เลยปิดหมดเลย

อุ้ยเดี๋ยวนะกำลังจะบอกว่าเออทำไมช่วงนี้แบบไฟในสตูนี่มีคีโนมาให้

เพราะฉะนั้นเนี่ยจบรายการนี้พิธีกรทากันแดดเยอะนะฮะป้ากินแน่

ถ้ามาช่วยโลกเนี่ยอยากขอสามข้อเรื่องจากมนุษย์ต่างดาวนะครับผมนะฮะ
แล้วก็หลายคนเนี่ยให้ความสนใจไม่น้อยครับ
ล่าสุดพี่พีชทองเจือเปิดเผยว่าตนเนี่ยมักจะพูดถึงเรื่องภัยพิบัติในอนาคตอันใกล้
มีอะไรบ้างเช่นน้ำท่วมซึนามิภูเขาไฟระเบิดแล้วก็แผ่นดินไหว
ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากแกนโลกขยับครับ
เพราะว่าข้างในเนี่ยมันไม่ไหวแล้วจนทำให้หลายอย่างบนโลกเปลี่ยนไปครับ
น้ำแข็งละลายจนระดับน้ำเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยจับตามองเรื่องสงครามโลกครั้งที่สามครับ
ในฝั่งยุโรปขณะนี้เนี่ยยังมีการรบบนพื้นดินนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยจะมีการยิงหัวระเบิดนิวเคลียร์ข้ามประเทศนะครับ
ถึงขั้นจะมีสิ่งชีวิตนอกโลกเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือครับ
เพราะหากโลกเราเนี่ยพังนะครับจะทำให้สมดุลจักรวาลเสียหาย
เขาจึงต้องช่วยเราไว้นั่นเองสิ่งที่ตนเนี่ยศึกษามานับเป็นสิบสิบปีเนี่ย
ไม่ได้เป็นชาวเป็นดาวดวงใดดวงหนึ่งนะครับ
แล้วก็พวกเขาเนี่ยไม่ใช่กายเนื้อแบบเรา
แต่เป็นจิตครับไม่ต้องกินอาหารหรือว่ากินอาหารสังเคราะห์
ตนพูดเสมอว่าทุกอย่างคือจิ๊กซอ
เมื่อศึกษาแล้วนำมาต่อกันเนี่ยจะเห็นภาพที่มันกว้างขึ้นเรื่อย
บางคนสนใจเรื่องนักเดินทางข้ามเวลา ดังนั้นเนี่ยข้อมูลจะแตกออกไปนะครับ
แต่ทุกวันนี้เนี่ยผู้คนไม่ได้สนใจว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริง
สื่อต่างประเทศนะครับพยายามเสนอข่าวว่าทางการค้นหาไม่เจอครับ
แต่ความจริงคือ รัฐไม่ยอมเปิดเผย นี่คือสิ่งที่พี่พีทบอกไว้ เจอ อืม
ถ้าพี่พีชได้เจอมนุษย์ต่างดาว อยากจะขอ สาม เรื่อง
ยาที่รักษาได้ทุกโรค
อยากให้เขาสับสนเรื่องของพลังงานและ
อยากให้พวกเขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารนั่นเองฮะ

ฉันว่ามีไอ้ที่เราแบบมองเห็นแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ยังไม่รู้ว่าแบบว่าตัวเองเชื่อว่ามี

แต่พี่เห็นเมฆที่มันเป็นปรากฏก่อนที่เกิดแผ่นดินไหวหมด

ใช่ที่เป็นแบบ ยู เอฟ โอ เลยแบบ

ทำไมต้องมาปรากฏตัวเพื่อไม่ให้เกิด
แต่ดรเทพนมเขาบอกว่าตอนนี้พี่พีชว่าท่านอายุเยอะแล้ว

พี่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่กายแบบกายหยาบแบบเรา

เหมือนกับคนที่นั่งสมาธิเราถึงเขาว่าอย่างนั้น
เรียกมาได้เลย เรียกมาได้เลย แล้วก็รวมพรรคพวกนักร้องไปที่เพชรบูรณ์ที่ภูทับเบิก ที่ อ๋อรุ่นเรียกก็เหรอ รุ่นเรียก ยู เอฟ

อันนี้คือเรื่องที่เขาลงไว้ในไอจี
เขาบอกว่าเขาสามารถติดต่อสื่อสารได้
ขนาดนั้นแล้วเหรอ ทอฟฟี่สามบาทห้าสิบอะ

พักเบรกก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมายังมีอีกช่วงหนึ่งค่ะ

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบทรงชาติครับ

เจอกับพี่อุ๋ยกับน้องมิ้นนะครับ สดกว่าไทย